ผู้ช่วยราชธรรมค่ะเป็นนุ่มจบปวช
เป็นช่างซ่อมสอบเป็นผู้ช่วยราชธรรม
และที่สำคัญเขาคิดค้นเครื่องตรวจจับโลหะ

ราคาถูกเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้น
ใครจะขู่วางระเบิดมาเจอคนนี้หน่อย

ถูกต้องนี่แหละค่ะที่เห็นนี่คือเจ้าหน้าที่ราชธรรมเขากำลังสาธิตนะคะว่า
การใช้เครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดมือถือแล้วก็วัสดุอื่น
ที่เพิ่งจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศ
ในหัวข้อสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมกรมราชธรรมเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย

บอกราคากันก่อนเลยว่าเครื่องนี้ถูกมาก
บาทเท่านั้นไม่ต้องไปเสียเงินหลักล้าน
ซื้ออะไรแพงจากเมืองนอกเมืองนา

เป็นคิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์โดยนายเดชชาติชนกค่ะ
เป็นผู้ช่วยพนักงานราชธรรมเรือนจำจังหวัดชุมพร

เป็นนักศึกษาที่จบการศึกษาระดับปวชแผนอิเล็กทรอนิกส์
จากวิทยาลัยเทคนิคชุมพรนะคะ
แล้วก็สอบมาเป็นผู้ช่วยพนักงานราชธรรมที่เรือนจำจังหวัดชุมพรค่ะ

เครื่องนี้ตกอยู่ที่เครื่องละประมาณ สองพัน ถึง สองพันสามร้อย บาท
หลักการทำงานเขาบอกว่าง่ายและใช้ได้จริงนะคะ
เคยนำไปทดลองเปรียบเทียบกับเครื่องตรวจโลหะที่ผลิตจากต่างประเทศแล้วด้วย

ซึ่งหลังจากประดิษฐ์ใช้งานในเรือนจำจังหวัดชุมพรแล้ว
ก็เลยส่งผลงานชิ้นนี้เข้าร่วมประกวดสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศ
จากกรมราชทัณฑ์มาครองแล้ว นายกรีธาแก้วเทศ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดชุมพร
ก็บอกนะคะว่าบางครั้งในการตรวจค้นโทรศัพท์มือถือในเรือนจำ
ทำได้ลำบากแล้วก็ล่าช้ามากเพราะว่าแต่ละคนมีตำแหน่ง
มีวิธีการในการซุกซ่อนเก่งกันเหลือเกินอืม
ซึ่งเรือนจำจังหวัดชุมพรมีงบประมาณไม่เพียงพอหรอก
ที่จะต้องมานั่งจัดซื้อเครื่องตรวจโลหะจากต่างประเทศราคาแพง
มานั่งตรวจนั่งเช็คมือถือของผู้ต้องขังแต่ละคนนะคะ
มอบหมายนายเดชชาตินี่แหละ เพราะว่ามีความรู้ความสามารถในการคิดค้นประดิษฐ์เครื่องตรวจโลหะ
ให้ช่วยคิดหน่อยว่าจะคิดค้นอย่างไรที่ราคาไม่แพงมาก
แล้วก็สามารถตรวจสิ่งของที่จะส่งเข้าภายในเรือนจำแล้วก็เรือนนอนของผู้ต้องขังได้
ก็ออกมาเป็นเจ้าเครื่องนี้แหละค่ะ
เก่งนะเดี๋ยวต้องรอดูผลต่อไปนะว่าตรวจจับได้ยังไงบ้าง
รอดูเรื่องของการพัฒนาด้วย ถ้าอันนี้เป็นแบบเบื้องต้นตรวจโลหะฝังลึก สามสิบเซนติเมตร
ต่อไปภายภาคหน้าพัฒนาขึ้นไปอีกก็อาจจะตรวจจับระเบิดได้
หรือว่าอาจจะตรวจจับสิ่งของที่ฝังลึกลงไปได้อีกก็ได้
น่าชื่นชมน่าชื่นชมนะคะ